จะพาไปดูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา

กิจกรรมนี้คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยาจะมีหลักสูตร
วิชาหนึ่งชื่อว่าวิชาสื่อมวลชนศึกษานั่นเองค่ะ
เด็กเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสื่อต่างตั้งแต่เด็กเลยนะคะ

เขามีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เป็นการเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษาภาคเหนือ

โดยมูลนิธิไทยรัฐก็มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เป็นการเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษาภาคเหนือ

ถึงสาม ตุลาคม แล้วก็มีวิทยากรผู้ทรงเกียรติ
มีนักวิชาการสาขาการสื่อสารมวลชน
ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมอบรมก็จะเป็นคุณครู
ที่สอนวิชาสื่อมวลชนศึกษาของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เขามีการนำผลงานของเด็กนักเรียนเนี่ย
มาร่วมจัดนิทัศกาลการทำสื่อ
จากผลผลิตของวิชาสื่อมวลชนศึกษา
ให้กับผู้เข้าร่วมรับการอบรม
ชมผลงานของนักเรียนอีกด้วยนะคะ
นายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐและกรรมการมูลนิธิไทยรัฐ
ก็เปิดเผยนะคะว่าวิชาความรู้เรื่องสื่อมวลชน
ถือว่าเป็นหนึ่งในสองวิชาที่มีการเพิ่มเติมเข้าไป
หลักสูตรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ซึ่งการจัดอบรมก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะ
แล้วจะจัดกันต่อเนื่องทั้ง สี่ ภาคทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาความรอบรู้เรื่องสื่อมวลชนนั้นนะครับ เราอยากให้ตระหนัก

รู้เท่าทันสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยครับ เด็กนักเรียนไทยรัฐวิทยาจะต้องเป็นคนรู้เท่าทันไม่ใช่เห็นอะไรปั๊บก็แชร์เห็นอะไรปั๊บก็ก็ ไลค์ไปโดยที่
ไม่ดูข้อเท็จจริงซะก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่สมควรจะแชร์หรือเปล่าเป็นข่าวจริงเป็นข่าวสร้างสรรค์ไหมนะครับ ส่วนทางด้านรองศาสตราจารย์มาลีบุญสิริพันธ์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อมวลชนก็บอกนะคะ
ว่าจะต้องสอนเยาวชนให้รู้เท่าทันสื่อ
ต้องค่อยหล่อล้อมค่อยปลูกฝังความเป็นจริงของสื่อใหม่

เขาต้องรู้ด้วยนะว่าเขาควรจะทำอย่างไรบ้างค่ะ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเขาต้องรู้จักสื่อ แล้วก็ต้องรู้จักเมื่อเขารับสื่อแล้วเนี่ยเขาต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่รับมานั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่ เพราะงั้นการ
ที่จะหล่อหลอมเยาวชนเนี่ยนะไม่ได้หล่อหลอมเพียงแต่ว่าไอ้สื่อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ต้องหล่อหลอมว่าให้เขาคิดที่จะวิเคราะห์วิจารณ์สื่อด้วย นี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ดิฉันเคยไปเป็นวิทยากรพิเศษไปสอนให้กับน้องโรงเรียนไทยรัฐ
แล้วเด็กเขาจะเรียนรู้เร็วมาก
มีส่วนร่วมกับกิจกรรมตลอดเลย
เพราะว่าได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนไงคะ
และการอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มศักยภาพ
ครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษาโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
จัดกิจกรรมจัดดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปจะจัดขึ้นช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมในกลุ่มภาคใต้นั่นเองนะคะ ครับ
เป็นเรื่องราวดีในแวดวงการศึกษากันนะครับ